ไปดูที่บุรีรำหน่อยคุณผู้ชมค่ะอันนี้ก็อุบัติเหตุเหมือนกันคุณนัทพงศ์ค่ะ
คือเราเคยเห็นการทำงานของเกษตรกรที่เขาทำงานร่วมกันเป็นจังหวะ
บางคนแบบขุดคนนึงแล้วก็วางคนนึง
ขุดคนหนึ่งก็ วางคนหนึ่งเป็นจังหวะแบบดูแล้วเพลินมากทีเดียวนะคะ
แต่ว่ามันเกิดบางสิ่งบางอย่างขึ้นแล้วทำให้ผิดจังหวะขึ้นมา
เลือดอาบเลยค่ะคุณผู้ชม นี่เป็นอุบัติเหตุนะคะ
ที่เกิดขึ้นกับนางสำรานอุไรรำค่ะอายุหกสิบปีนะคะ
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านด่านที่จังหวัดบุรีรำ
โดนจอบฟันกลางศีรษะเป็นแผลใหญ่เลยค่ะ เย็บไปห้าเข็มอะค่ะ โอ้โห
คุณยายท่านนี้ค่ะอายุหกสิบแล้วเนี่ยเย็บไปห้าเข็ม
แต่ว่าคุณยายก็ยังอารมณ์ดีนะคะยิ้มแล้วบอกว่าไม่โกรธหรอก
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยยายปลูกมันกับหลาน

หลานเนี่ยเขาเป็นคนเอาจอบขุดดินขุดปุ๊บยายก็วางมันปุ๊บ
แล้วก็ขุด ต่อไป อ่าอ๋อเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวคือหลานขุดยายปัก
อ่าหลาน ขุด ยาย ปักหลาน ขุด ยายปักแล้วหลาน ขุดยาย ปัก หลาน ขุดยายปักแล้วมัน ยังไง
จังหวะนึงเนี่ยยายบอกเอ้ายายปักแล้วยายลืมกลบดิน
ยายก็คิดของยายว่ายายไปกบดินก่อนหลานก็ขุดลงไปตามจังหวะเดิม

ก็เลยไปลงที่ศีรษะของยายห้าเข็มนะคะ
แต่ยายบอกเนี่ยไม่โกรธหรอกไม่โกรธนะคะ
เพราะว่าไม่ได้ว่าอะไรเพราะถือเป็นอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้
ส่วนอันนี้เป็นหลานชายนะคะหลานชายนายเอกชัยบอกว่า
เขาปลูกมันอยู่อีกมุมนึงได้ยินเสียงยายร้องขอความช่วยเหลือ
ก็เลยวิ่งมาดูก็เห็นว่ายายเนี่ยหัวแตกเลือดอาบเลยค่ะ ใช่แม่ผูกหวัง

หลานมันนั่นขุดเอาหัวยายเลย
ส่งสัญญาณกันผิดพลาดกันหรือว่าไงครับ?
ก็ไม่รู้มัน ยายก็ลืมมันก็ลืม
หลานหลานอายุเท่าไหร่ สิบสี่

ไม่ได้โกรธก็ไม่ได้ มีเรื่องกันหนอต่างคนต่างทำงาน
นี่แหละค่ะยายเย็บไปห้าเข็มนะคะ

เอกชัยอุไลรำอายุสามสิบเจ็ดปีหลานยาย
ก็เล่าบอกว่าปลูกมันอยู่อีกมุมหนึ่งนะฮะ
แล้วก็วิ่งมาช่วยนะครับอย่างที่เขาเล่าไปแล้วนะฮะในเสียงนี่แหละครับ